เป็นอะไรที่ทั้งต้นเขาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะ
แล้วก็เป็นต้นไม้ของใครเป็นพืชของใคร

หัวปีหนูชอบมากเพราะว่าได้หยุดยาวตลอดเลย ทำไม

ไม่ใช่ต้นปีคนละอัน
แล้วใบตองล่ะจ๊ะใช้มุงหลังคาหรือว่าห่มบ้างไหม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

ปกติแล้วตามต่างจังหวัดประมาณตกหวีละแปดบาท

ใช่ค่ะ อันนี้หัวปลี หัวปลีปกปกติจะตกอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าบาทต่อหัว ใช่
ถ้ากิโลให้เดาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาท ส่วนใบตอ

ใช่ใบตองย่างเพราะว่าต้องบอกเลยว่าที่บ้านหนูมีต้นกล้วย

ต้องใช้ตัวช่วย ยากมากเลยครับ

ยินดีค่ะคุณมีตัวช่วยสองตัวช่วยด้วยกัน
ตัวช่วยแรกค่ะตอบได้สองครั้ง
หรือตัวช่วยที่สองให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
ตัวช่วยที่คุณตัดสินใจจะใช้คุณจะใช้ตัวไหน

เอาล่ะและคุณวัดกับคุณลูกเต่านะคะ
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
เป๊กจะตัด อันที่สองค่ะ
หัวปีเป็นวัตถุดิบจากต้นกล้วยที่ราคาแพงที่สุด
และราคาหัวปีหนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่ สามสิบบาทค่ะ อืม

เอาล่ะเหลือกล้วยกับใบตอง

กลับได้นะแต่มือเปล่าเลยเราต้องตัดสินใจแล้วค่ะ

โอเคค่ะหนูขอตอบใบตองค่ะ

กล้วยไข่หนึ่งหวีที่คุณไม่ได้เลือก

ราคาต้องถูกกว่ายี่สิบบาทค่ะ

ถ้าถูกกว่า ยี่สิบ บาทคุณได้อยู่ต่อค่ะ
แต่ถ้าราคาสูงกว่ายี่สิบบาท
คุณกลับบ้านมือเปล่าค่ะ

ถูกกว่า ใช่ยี่สิบห้า

ของที่ถูกที่สุด ตอนนี้คุณ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะคุณวัดและคุณเต๋า

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อันนี้นะคะคุณวัดกับคุณลูกเต๋า
น่าจะ ชิล

นี่คือเยลลี่ยูปี

กรัมมี่แฟงขนาดสามสิบห้ากรัมค่ะ

เป็นเยลลี่ยูปีฮอตดอก
ขนาดสามสิบสองกรัมค่ะเอาละค่ะ

เป็นเยลลี่ยูปี้
โกวอร์มขนาด สี่สิบห้า กรัมค่ะ

เป็นคำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทของคุณค่ะ

ทั้งสามแบบสามรสชาตินี้

ราคาถูกที่สุดค่ะ
งั้นหนูขอลองชิมเลยนะคะ วิเคราะห์ให้พี่เป๊กฟังด้วย

หนู คิดว่า บล็อกหรือว่าการใช้อ่าฮะ

ครับ อาจจะต้องต้นทุนสูง
เธอจ๊ะ ถ้าเธอสับสนอย่างนี้

เพราะว่าดูท่าทางของเธอแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าเธอจะไปรอดจากข้อนี้หรือเปล่า

ใช้ตัว ช่วย ใช้ ตัวช่วยค่ะ ใช้ตัวช่วยไหมคะ เอาตัวช่วยมาให้พี่ค่ะ
เอาล่ะตัวช่วยคือตอบได้สองครั้ง

คุณจะตอบอะไรบ้าง

เป็นฮอทดอกเยลลี่จากยูปีสามสิบสองกรัม สอง

เดี๋ยวจะเมาให้ฟังก่อนขำๆนะจ๊ะ เด็กๆว่า ค่ะ

ใครจะรู้เลือกสองอันแล้วอันที่ไม่ได้เลือกดันถูกสุด

หวังว่ากรณีนี้จะไม่เกิดขึ้นกับน้องๆนะจ๊ะ

เยลลี่ยี่ห้อยูปีอันที่คุณเลือกอันแรกค่ะ

อันที่คุณเลือกเช่นเดียวกัน
เป็นเยลลี่ยี่ห้อยูปีฮอทดอกสามสิบสองกรัมราคาอยู่ที่
บาท เอาล่ะ

แทงกว่าแทงกว่าแทงกว่า
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อที่สามมาได้แบบนี้ค่ะมีเงินสะสมแล้วค่ะ
พัน บาท เอาละสาวๆจ๋าสลัดมือ shake hand รอเลย
เพราะว่าข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คำถามข้อต่อไปค่ะถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูสิ รอดมาตั้งนานมาเจอกัน

ลายไปหมดเลยเนาะ

น้อง ที่นี่ ไม่ใช่โรงเรียนสอนภาษาครับ
แล้วบอกเลยว่าออกไปซะ

จำได้ยังไงนี่เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาจากประเทศนอกด้วย

มาจากประเทศที่

ตำรวจไม่จับผู้ร้ายประเทศอะไรวะอ่า

จ่าเมก้า

เออซื้ออะไรก็ไม่เคยซื้อ

อ่านข่าวมาแล้วเครียดอะเด้

เออ ปลอมตัวดิ
ไปอยู่ในมหาลัยนู้นมหาลัยนี้
ตั้งนานกว่าจะจับตัวได้

จะมาหาความรู้เกี่ยวกับอังกฤษนะสิ
เกี่ยวกับอังกฤษ

จะเอาคู่ไหนแมนยูหรือลิเวอร์พูล
ไม่ใช่บอลหมายถึงพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าหนูว่าจะไปเมืองนอกไงไปเรียนมาด้วย

นี่ได้ภาษาอังกฤษก็เยอะอยู่นะ

ไหนเอาที่ไปเรียนมาได้อะไรมาบ้าง
ขอฟังสักนิด ก็ได้ประมาณเอ่อ
แมวแคทแมทเสือเสื้อโค้ท
เรือโบ๊ทข้างคาวแบทและหนู
คนเนี่ยแมนแผนที่แมปแคปนี่ปู
พริกหมูคูทิศฟิตปลา นี่
หมวกแฮทม้าฮอตพอตหม้อ

เตอร์หมอไก่ค็อกด็อกหมา
งูสเน็กเอกไข่อายตา ว้าว
เพนปากกาบุ๊กหนังสือ

เดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นไป เออ เล่นไม่ได้ น้องถ้าภาษาอังกฤษนี่

ศักยภาพด้านภาษาอังกฤษของน้าค่อมกันบ้าง